ที่เป็นเรื่องขึ้นมาที่กาญจนบุรีนะครับ

ไปกับทนายเลยฮะไปบุกกองปราบปราม
ไปแจ้งฮะไปแจ้งความข้อหาค้ามนุษย์
ไปกับทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์
พาผู้เสียหายจากศูนย์บำบัดยาเสพติด
วัดท่าผู้ราชบำรุงอำเภอด่านมะขามเตี้ย
จังหวัดกาญจนบุรีสิบคน
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองกำกับการห้า

กับศูนย์บำบัดในข้อหาค้ามนุษย์
หมอปลาบอกว่ามันผิดสังเกตอะนะ
มีตำรวจจากกาลสินร้อยเอ็ด
พาคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
มารับการบำบัดที่นี่มากที่สุดครับ

บางหมู่บ้านมีเป็นสิบสิบรายนะครับ
หวังจะให้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบด้วย
หมอปลาบอกว่านิ้วไหนเสียก็ตัดทิ้งซะเถอะท่าน
ขณะที่ทนายภัยศาลบอกว่าจากพฤติการของศูนย์บำบัดเนี่ยนะ
เข้าข่ายค้ามนุษย์และทำกันเป็นขบวนการ
จัดหาผู้บำบัดนำพาเรียกรับผลประโยชน์ขังทรมาน

นำพานะครับมีนำพามาแล้วก็ อ้างว่าหรือหลอกลวงว่า
จะได้รับการบำบัดนะครับโดยสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ
แล้วกลายเป็นว่ามาถูกทรมานนะครับ
ซึ่งก็เข้าองค์ประกอบนะครับเพื่อแสวงหากำไรนะฮะ
แสวงหาทรัพย์นะครับก็เข้าองค์ประกอบความผิดฐาน
ค้ามนุษย์นะฮะอยากให้สื่อดูนะครับ
ในส่วนนี้นะครับทำไมถึงเป็นค้ามนุษย์

ทางผู้เสียหายนะครับ แจ้งว่านะครับ
ทำเป็นขบวนการมีการรู้เห็นหลายส่วนนะครับ
มีการอ้างเบื้องสูงด้วยนะครับมีการกล่าวอ้างเบื้องสูงนะครับ
ฉะนั้นเสร็จขอให้เจ้าที่ตำรวจลงมาตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับ
เพราะว่าทราบว่าศูนย์แห่งนี้นะครับ
กระทำมาเกือบยี่สิบปีที่เขาได้ให้การไว้นะฮะ
แต่จริงๆเราไปดูการจดทะเบียนเนี่ยเพิ่งจดทะเบียนเมื่อปีห้าห้านะครับ
แล้วก็มีเริ่มมีการข่มขู่แล้ว
เริ่มมีการจะขอเงินคืนญาติผู้เสียหาย
จะมีการคืนเงินจะมีการรับคนป่วย
แล้วแล้วตำรวจก็ไปหาด้วย

ก็อยากให้เขารู้ว่าไอ้ตอนที่พวกมึงทำกรรมไว้เนี่ยมึงต้องรับผิดชอบ
ไม่ใช่ว่าพอเป็นข่าวแล้วมึงจะตีโพยตีพาย
ให้สื่อช่วยมันมันไม่ใช่
มึงจะมาแก้ตัวอะไรมันฟังไม่ขึ้นหรอก
เพื่อแลกกับลูกตัวเองไม่เสียประวัตินะครับ
แต่ก็เมื่อคืนก็ยังมีอีกฮะจะมีการมารับ
เหมือนว่าตอนนี้พยายามจะทำดีกับครอบครัวเขา

ไม่ใช่มาเล่นงานประชาชนแบบนี้
ซึ่งผมมองว่ามันทุเลศ
มาดูผู้ที่เข้ารับการบำบัดคนนี้หน่อย
คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าหลังจากได้รับการช่วยเหลือ
เขาดีใจมากเพราะว่าตลอดเก้าเดือนที่อยู่ในศูนย์เหมือนติดคุก
ทั้งที่พ่อกับแม่ส่งเงินมาให้ทุกเดือน
ส่วนพระสงฆ์รูปที่เคยถูกขังอยู่ในศูนย์บำบัด
ทนไม่ไหวจนต้องนะฮะขอบวชอะ
แต่ก็ยังถูกใช้งานสารพัดจนเขาคิดจะหนี

ตำรวจตำรวจดำเนินก็จับผมมาอีก
แล้วผมมาอยู่ในเรือนนอนสามสี่เดือน
ผมก็อยากจะบวชเพราะนอนผมไม่ไหว
ผมกินยาประจำแล้วผมง่วงก็อยากจะไปอยู่ข้างนอก
ตอนผมมาอยู่ข้างนอกก็ให้ผมไปหุงข้าวเจ็ดหม้อแปดหม้อ
ผมก็ไม่ไหวให้ไปให้ไปล้างโตล้างชามผมเป็นพระ
มันไม่ใช่กิจของส่งเลยครับไม่ใช่กิจของพระ
แล้วผมก็หนีหนีก็โดนมูลนิธิจับผมกลับมา